แต่เราไปดูที่อำเภออื่นบ้าง

เมื่อวานก็พายุเข้าที่อำเภอเมืองเหมือนกันนะครับ
แล้วเดี๋ยวไปดูอำเภอลานสการวมถึงอำเภอทุ่งสงศ์ด้วยนะครับ
เมื่อวานนี้บรรยากาศในเขตเทศบาลนครศรีธรรมราช
ก็มีถนนหลายสายที่มีไฟฟ้าดับ

ขณะที่ร้านอาหารต่างปิดให้บริการ
รวมทั้งร้านสะดวกซื้อบางร้าน

ก็มีประชาชนจำนวนมากเข้าไปซื้ออาหาร

รวมถึงสิ่งของจำเป็นโดยเฉพาะไฟฉาย

แล้วก็จำหน่ายหมดเกลี้ยงเลยนะครับ
อกจากนี้ถนนในตัวเมืองนครศรีธรรมราช

เทศบาลนครนครศรีธรรมราชได้ปักทงแดงแจ้งเตือน
ด้านของชลประธานเร่งระบายน้ำที่ท่วมขัง
เนื่องจากมีน้ำจากเทือกเขาหลวงไหลมาสมทบ

น้ำจากเทือกเขาหลวงที่มีปริมาณฝนที่สะสมอยู่ข้างบนเนี่ย
จะไหลลงมาเป็นน้ำป่าไหลหลากหรือเปล่านะครับ

ส่วนท่าอากาศยานนครนครศรีธรรมราช
ได้ออกประกาศยกเลิกเที่ยวบินขึ้นลง
จริงแล้วประกาศไปบอกว่าจะยกเลิก
แล้วก็ปิดที่สนามบินนครศรี
คือเที่ยงคืนของวันที่สี่มกราคม
ข้ามมาถึงเที่ยงของวันนี้วันที่ห้ามกราคม

ว่าจะประกาศปิดต่อไปอีกหรือเปล่านะครับ
ทีนี้คุณผู้ชมพาไปดูกันต่อเลยนะคะ
ที่อำเภอลานสกาอำเภอลานสกาเนี่ย
คือพิกัดมันจะอยู่ติดกับอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช
ทีนี้ชาวบ้านที่นั่นเขาก็ใช้ชีวิตถ้ำกลางความมืดตลอดทั้งคืนเลยนะคะ
เพราะว่าแรงของพายุโซนร้อนปลาบึก
มันพัดต้นไม้ข้างถนนสายนครลานสกา
ที่อยู่ในพื้นที่ตำบลกำแพงเศร้า
ทำให้เสาไฟฟ้ามันล้มสามช่วงนะคะ
เสาไฟฟ้าเสียหายกว่าห้าสิบต้น
แล้วก็เลยทำให้ไฟฟ้าดับบริเวณนั้นเป็นวงกว้างเลยค่ะ
แล้วยังมีฝนตกหนักบริเวณเทือกเขาหลวง
เลยทำให้น้ำป่าไหลท่วมสะพานคลองวังกล้อง
รถทุกชนิดผ่านไปผ่านมาไม่ได้เลยนะคะ
ปริมาณน้ำก็เพิ่มสูงขึ้นเรื่อย
จังหวัดเองก็ต้องแจ้งเตือนให้ระวังน้ำป่าไหลหลาก

ส่วนเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าก็ต้องทำงานหนักตลอดทั้งคืนเลยค่ะ
เร่งเข้าไปซ่อมแซมให้ประชาชนได้ใช้ไฟฟ้า
เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นนะคะ

อยู่ทางด้านติดกับทะเลก็คือปากพนังเนี่ยค่ะ
ในพื้นที่นี้นะคะก็มีพายุโซนร้อน
ได้มาพัดถล่มเสาไฟฟ้าแรงสูง
บนถนนสายหูล่องปากพนังหมู่หนึ่งตำบลหูล่องนะคะ
ทำให้เสาไฟฟ้าแรงสูงสิบแปดต้น
ล้มขวางถนนไฟฟ้าดับเกือบทั้งอำเภอนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ได้เร่งแก้ไขโดยด่วน
ขณะที่อีกอำเภอหนึ่งคือหัวไซ
ไฟฟ้าก็ดับเป็นบริเวณกว้างเช่นกัน
ชาวบ้านต้องออกมาหาซื้อเทียนไขกันให้วุ่นเลยค่ะ
เพราะว่าร้านหลายแห่งก็ต้องปิดร้าน
เพราะว่าเกิดไฟฟ้าดับนี้ด้วยนะคะ

เป็นอำเภอที่ติดชายฝั่งทั้งนั้นเลยนะครับ
ใช่ค่ะมีภาพลงหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์วันนี้ด้วยนะคะ

คุณผู้ชมครับไปดูในพื้นที่อำเภอทุ่งสงศ์กันบ้าง
พายุฝนพัดกระหน่ำอย่างหนักนะครับขณะเดียวกัน

ได้ไหลเอ่อเข้าท่วมตัวเมืองทุ่งสงศ์

บริเวณหน้าสำนักงานเทศบาลเมืองทุ่งสงศ์

ถนนสายเอเชียบริเวณแยกบ้านจำปา
ต้นไม้ขนาดใหญ่ริมถนนล้มขวางทาง

ท่วมถนนสายทุ่งสงบางขันในบางจุด
ทำให้รถเล็กไม่สามารถผ่านไปมาได้เช่นเดียวกัน
นี่เป็นสภาพเหตุการณ์เมื่อคืนนี้ครับ

ได้โพสต์คลิปพร้อมระบุข้อความบอกว่า
ชุมทางรถไฟทุ่งสงศ์ฝนตกหนักลมแรงไฟฟ้าดับ

ซึ่งในคลิปจะเห็นเพียงแสงสว่างจากหน้าของรถไฟขบวนหนึ่ง

โดยมีผู้โดยสารยืนรออยู่ในสถานีท่ามกลางความมืดมิดแบบนี้เลยนะครับ คุณแล้วก็จากพิษของพายุโซนร้อนปลาบึกเนี่ยนะคะก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุค่ะอย่างกรณีนี้ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยนะคะคือเป็นรถเสีย
แล้วไปชนรั้วเหล็กข้างทางอะค่ะพลิกคว่ำตกเกาะกลางถนนแบบนี้ ครับ
จุดตรงนี้นะคะอยู่ที่พื้นที่หมู่เก้า

ใช่ค่ะคนขับรถก็คือนายวิสูจน์จงเพาะอายุสี่สิบหกปีนี่แหละค่ะ
ที่เสียชีวิตคาที่เกิดเหตุเลยนะคะ
ส่วนภรรยาที่นั่งมาด้วยกันได้รับบาดเจ็บสาหัส
ก็สาเหตุมาจากฝนมันตกหนักมากลมก็พัดแรง
รถก็เลยไปเสียหลักพุ่งชนรั้วข้างทาง
แล้วก็ไปตกเกาะกลางถนนนะคะ
ขณะเดียวกันนะครับยังมีการเสียชีวิต
สังเวยพายุปลาบึกรายที่สองในพื้นที่อำเภอศรีชน
นายธนพัฒน์สุขสายอายุ สิบแปด ปีขับรถกระบะตอนเดียว
ฝ่าพายุที่กำลังถล่มอย่างหนัก
ทำให้รถเสียหลักชนต้นไม้บริมถนนฝั่งขาล่อง
บนถนน สี่ศูนย์หนึ่ง นครศรีธรรมราชสุราธานี บ้านคลองตีนเป็ด
ทำให้คนขับรถคือนายธนพัฒน์อายุสิบแปดปีเนี่ย
เสียชีวิตคาที่นะครับ
แล้วก็มีคนที่นั่งไปด้วยเป็นญาติกัน
ได้รับบาดเจ็บสาหัสก็ถูกส่งเข้าโรงพยาบาลนะครับ
คือก่อนหน้านี้ถนนเส้นนี้เจ้าหน้าที่ สั่งการให้เฝ้าระวังอยู่แล้ว
จริงห้ามรถวิ่งในช่วงนั้นเพราะว่าเป็นช่วงที่พายุเข้าพอดี
แต่ว่านายธนพัฒน์เห็นว่าจะไปพื้นที่ใกล้นิดเดียว

แต่ปรากฏว่าถูกลมกระโชกแรงแล้วก็พัดจนรถเสียหลัก

พายุได้พัดต้นไม้ล้มทับบ้านหลังหนึ่งริมถนน
สายเชียนเขาบ้านเนิน
ตำบลเชียนเขาอำเภอเฉลิมพระเกียรติ
ทำให้นายพาราดรเกรดชาติอายุ สามสิบห้า ปี
ที่นั่งอยู่ในบ้านเสียชีวิตนะครับ
ทางด้านพลโทพรศักดิ์ภูลสวัสดิ์แม่ทัพภาคที่สี่
พร้อมด้วยนายจำเรินทิพยพงธาดา
ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช
ลงพื้นที่ไปสำรวจผลกระทบจากพายุโซนร้อนปลาบึก

ศูนย์อบพยพผู้ประสบภัยเทศบาลเมืองปากพนัง
จังหวัดนครศรีธรรมราชด้วยนะคะ
ส่วนทางด้านนายภัยบูลนาคทิพย์พิมาร
ในอำเภอศรีชนพร้อมทหารค่ะ
ก็ออกเยี่ยมจุดอบพยพผู้ประสบภัยพายุปลาบึก

ที่มีผู้อพยพจำนวน หนึ่งพันสองร้อย คน
ไปที่โรงเรียนศรีชนคุณาธานตำบลทุ่งปรังจำนวน
ช่วยจำนวนแปดร้อยคนนะคะก็ได้กล่าวทักทายให้กำลังใจชาวบ้านอย่างใกล้ชิดแล้วขอให้ประชาชนยังคงอาศัยอยู่
แต่ว่าคาดว่าวันนี้ค่ะก็จะมีน้ำหลากลงมา
ท่วมพื้นที่อำเภอศรีชนหลายจุดด้วย
แล้วก็ยังจะมีภาวะน้ำทะเลหนุนสูง
ก็มาให้กำลังใจมาเป็นขวัญกำลังใจให้กับประชาชน
แล้วก็ผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่กันด้วยนะคะ